ตอนนี้นะคะทางศาลเยาวชนครอบครัวกลางได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเยาวชน
ที่แจ้งในข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ได้ใช้ตำแหน่งยื่นขอประกันตัวค่ะ
หลังพนักงานสอบสวนสนยานนาวานำเยาวชนไทยอายุ สิบหก ปีเศ
ผู้ต้องหาความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายสถาบัน
ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุมกันในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือคำสั่งของเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะ
ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ จากการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่หน้าวัดพระแม่อุมาเทวีหรือวัดแขกศรีลมนะคะ
มายื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาตรวจสอบการจับกุม โดยผู้ต้องหาได้ยื่นคัดค้านการขอออกหมายคุมตัวของพนักงานสอบสวน
พร้อมทั้งขอให้ศาลไต่สวนพนักงานสอบสวนค่ะโดยอ้างเหตุว่าไม่มีเหตุที่จะคุมตัว
เพราะว่าผู้ต้องหาเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก และผู้ต้องหาก็ยังศึกษาอยู่ที่สถานศึกษาตามปกติ
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีพฤติการหลบหนีนะคะ
พิเคราะห์คำร้องของพนักงานสอบสวนแล้วเห็นว่าไม่มีเหตุที่จะต้องดำเนินการไต่สวนตามร้องคัดค้าน
พร้อมอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว หลังนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลใช้ตำแหน่งสสเป็นประกัน
และนัดไป ให้ศูนย์คำปรึกษาและแนะนำในวันที่ สิบแปด ธันวาคม
พร้อมรายงานตัวรับทราบคำสั่งศาลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ช่วง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ทางด้านศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เผยแพร่ข้อมูลสถิติของคนที่ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หมิ่นสถาบัน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าจากการติดตามข้อมูลนับตั้งแต่การประกาศรายชื่อผู้ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน จนถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า
มีผู้ถูกดำเนินคดีข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งหมด สามสิบสาม ราย ใน ยี่สิบ คดีค่ะ
หนึ่งในนี้มีผู้ถูกดำเนินคดีเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี
และนักศึกษาที่ยังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยอีกจำนวนหนึ่ง
ซึ่งสถิตินี้นับคดีของผู้ที่ได้รับหมายเรียกไม่ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยค่ะ
ทางด้านแก่นำที่ถูกดำเนินคดีในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็อย่างเช่น
นายพริชชิวรักษ์ เก้า คดีนะคะ

นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล สี่ คดี
และนายพานุพงศ์จัดนอกสองคดีค่ะ